ชุดนี้ขึ้นเครื่องหนีโควิดครับ
เรียบร้อยฮะดราม่าเข้าเต็มเลย

จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ทำให้หลายคนเนี่ยต่างเฝ้าระวังตัวเองเช่นเดียวกับน้องน้ำชานะครับ

ไปไกลสักพักนะคะกลัวนะครับ
งานนี้กลับไม่พ้นดราม่าครับเมื่อชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ย
ที่บอกว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับถึงชุดนี้
เขาบอกว่าชุดนี้เนี่ยเก็บไว้ให้บุคลากรทางการแพทย์ใช้งานเถอะค่ะ
ราคาก็แพงขึ้นด้วยโรงพยาบาลก็ต้องซื้อในราคาที่แพงขึ้นตามไปด้วยนะครับ
เพราะคนบันเทิงทำในสิ่งที่ไม่ควรทำกลายเป็นตัวอย่าง
คนธรรมดาเห็นแล้วคิดว่ามันจำเป็นก็ไปหาซื้อใส่กันโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
งานนี้คนขายสบายไปแฮสแท็กไม่จำเป็นไม่ต้องทำอย่าหาทำ
อืมนะครับก็เข้ามาพูดในมุมของนะฮะ
จริงแล้วก็อยากให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ขอสักนิดหนึ่งก่อนไปนะครับผม
จริงแล้วขอจังหวัดที่วันนี้เขาสรุปกันมาโดยรวม
พอสมควรเนี่ยเจ็ดจังหวัด
มีสิบคลัสเตอร์ที่ใหญ่ๆน้องลองฟังคลัสเตอร์นะครับคลัสเตอร์ที่หนึ่งที่เชียงใหม่เนี่ย
เป็นคลัสเตอร์ของค่ายอาสาของนักศึกษาเนี่ย พบสามสิบสี่คน กระจายสิบสามจังหวัด ของที่สองนครสวรรค์เป็นค อืม ครับ อืม
เตอร์ของสถานบันเทิงติดเชื้อเนี่ยสามสิบเก้าคนแต่กระจายไปสองจังหวัด
สามกาญจนบุรีคลัสเตอร์ของกิจกรรมของโรงเรียน

แล้วก็มีที่สงขาเนี่ยมีสองคลัสเตอร์
คือคัสเตอร์ผับที่หาดใหญ่ติดเชื้อสิบหกคน
แล้วก็คลัสเตอร์งานเลี้ยงรุ่นเนี่ยติดเชื้อแปดคนเขาว่าอย่างนั้น
ที่นครราชศรีมามีสองคลัสเตอร์
กลุ่มก้อนรับประทานอาหารในร้านเดียวกันที่อำเภอเมืองเนี่ย

นนทบุรีเป็นคลัสเตอร์งานสัมมนา
บริษัทในรีสอร์ทเนี่ยติดเชื้อไปสิบเก้าคนนครศรีธรรมราชมีสองคลัสเตอร์คือ
อย่างที่บอกกาญจนบุรียี่สิบแปดคนสมุทรปราการกระบี่จันทบุรีชลบุรีเยอะพอสมควรนะครับ